จริงแล้วเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นจากกรณีของทางคุณก้อยนะครับซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยหลายหลายคนก็ไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับคดีนี้นะฮะจนกระทั่งมาทางฝั่งของครอบครัวแล้วก็ญาติของทางคุณก้อยเองเนี่ยเขาติดใจประเด็นเรื่องของทางที่คุณก้อยเนี่ยตายสาเหตุเพราะว่าวันที่ก้อยเนี่ยจะออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีคนในครอบครัวเองเนี่ยสง
เพราะว่าเหมือนกับก้อยเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่อยากออกไปในวันนั้น นะครับคือวันที่สิบสี่เมษายนปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ก้อยเนี่ยหายตัวไปนะฮะทางฝั่งของญาติเองได้มีการประกาศตามหาตัวว่าก้อยอยู่ที่ไหนนะครับมีการโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของก้อยคนหนึ่งชื่อว่าแอมแอมบอกว่าแอมไม่รู้เรื่องแอมอยู่นู่นนครปฐมบ้างอยู่อยุธยอืมาต่างๆนานาบอกไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยหลังจากนั้นในมุมของทางฝั่งของครอบ
อบครัวเนี่ยก็เลยมีการประกาศตามหาว่าใครเห็นผู้หญิงคนนี้บ้าง นะฮะก็คือลงรูปก้อยไปจนกระทั่งมีบุคคลซึ่งเรียกว่าเป็นพลเมืองดีก็แล้วกันนะฮะได้มีการส่งข้อมูลมาพร้อมกับภาพของก้อยซึ่งเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าพอญาติเห็นบอกว่าเนี่ยคือก้อยน้องสาวเขาแน่นออืม นพอแม่เห็นแม่เป็นลมเลยบอกนี่คือก้อยแล้วก้อยเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางญาติเนี่ยนะฮะได้มีการส่งภาพของก้อยเนี่ยไปหาทางแอมซึ่งเป็นเพื่อนที่บอก

ภาพเช้าวันเกิดเหตุเลยนะครับอันนี้ในพูดในมุมของก้อยก่อนนะฮะเนี่ยฮะก้อยผู้เสียชีวิตก็มาจอดรถแล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับว่าทางก้อยเนี่ยลงจากรถมา แล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นรถของทางฝั่งแอมซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ เนี่ยนะฮะอะเดี๋ยวลองดูนะครับ วงจรปิด ภาพได้ขนาดนี้ อืม ครับ เนี่ยนะฮะ อะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ มาละ นี่คือก้อยเห็นไหมฮะ ก้อยขึ้นรถไปหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ โชคดีที่มีกล้องวงจรปิดเก็บภาพทุกอันเลยอ่า มาแล้ว เออ
ภาพอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ท่าน้ำแม่กลองที่บ้านโป่ง นะฮะที่ท่าน้ำที่แม่ที่บ้านโป่งนะครับก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่ารถคันเดียวกันไปจอดแล้วทั้งสองคนนะฮะคือก้อยกับทางฝั่งของแอมลงมาหลังจากนั้นก้อยเดินถูถึงปลามานะฮะจะไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำส่วนแอมเองบอกว่าขอไปหาห้องน้ำกอืม เนี่ยเนี่ย่อนเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะฮะไม่มีใครบอกได้ว่าเขาขอตัว
ไปไหนแต่เราสันนิษฐานได้ว่าเขากำลังจะไปหาห้องน้ำแล้วก็ปล่อยให้ก้อยเนี่ยเดินมาเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากห่างจากก้อยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะผู้ก่อเหตุก็คือแอมเนี่ยเดินไปฝั่งนู้นแล้วมีการไปถามคนบางคนที่อยู่แถวนั้นว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เข้าห้องน้ำนะฮะ ไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดินมาแล้วชะเง้อมองดูอีกฝั่งหนึ่อืม งซึ่งมีอีกฝั่งถนนหนึ่งซึ่งก้อยเองได้มีการลงท่าน้ำไปแล้ว

แอมกึ่งวิ่งกึ่งเดินแล้วไปที่รถ นะครับ ไปที่รถนะฮะไม่ได้ลงไปก่อนนะฮะไม่ได้ลงไปนะครับแล้วเหมือนกับ จะไปขึ้นรถนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้ว แอมเดินกลับมาอีกทีหนึ่ง แอมเดินกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนั้นก้อยล้มไปแล้วนะฮะแอมเดินกลับมาอีกทีแล้ว เดินเลาะไปทางรั้ว คนไปมุงกันเต็มไปหมดแล้ว ไปดูแหละเอาง่าย ไปเดินทางรั้วแล้วก็พยายาม

โดยที่ไม่ได้ช่วยก้อยเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินกลับไปกลับมาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบแล้วก็มองไปด้านล่างและพยายามเรียกคนอื่นบอกว่ามีคนเป็นลมข้างล่างหลังจากนั้นแอมเนี่ยเดินขึ้นรถแล้วขับออกไป นี่คือเหตุการณ์ในวันนั้นทีเนี้ยถามว่าทำไมคนถึงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของก้อยแล้วผู้หญิงคน
มก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าทางญาติญาติเขาประกาศตามหา และตอนแรกแอมเนี่ยมีคนบอกเลยว่า ไม่ได้ไป จนกระทั่งภาพนี้คือคุณระพีได้มีการได้มีการไปตรวจสอบมาจนกระทั่งไปเจอแล้วครับว่ามันมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเอาภาพนี้ไปพิสูจน์กลายเป็นผู้หญิงคนนี้ก็คือแอมนั่นเอง นั่นคือประเด็นที่มอืม อืมันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับหลังจากนั้นมีการขยายผลออกไปนะฮะทำให้พบผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือเรียกว่า ค่ะ

นะครับที่มีการเอาเงินเนี่ยฝากให้ทางฝั่งของแอมเนี่ยไปปล่อยกู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นัดพบกันเพื่อที่จะมีการชำระเงินกันในวันรุ่งขึ้นแต่ปรากฏว่าก่อนวันรุ่งขึ้นมีการไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วกลับมาเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของคุณจุ๋มจันทรัตน์เสียชีวิตนะฮะ หลังจากนั้นครับสิบสองกันยายนปีหกห้านะครับนางสาวกนิกาตุลาเดชารักษ์นะครับแกไปเสียชีวิตอยู่ที่ปั๊มปตทบริเวณวงเวียนโพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับวันที่
ปีหกห้าครับนางสาวผุสดีสามบุญมีนะฮะแกไปเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักอำเภอดอนตูมนะฮะแล้วก็วันที่สิบสองมีนาคมปีหกหกครับสุทธิศักดิ์ภูลขวัญนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักที่อุดรธานีคนนี้มีความสำคัญยังไงคนนี้คือนายแด้นะครับเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์เชิงลึกซึ้งนะฮะกับทางฝั่งของตัวคุณแอมถามว่าเพราะอะไรสองคนนี้คบหากันฉันสามีภรรยาครับอยู่กินด้วยกันนะฮะแล้วมีการแยกกันอยู่อยู่ช่วงเวลาหนึ่งคือทางฝั่งของคุณดูอ่าคุณแด้เนี่ยนะฮะ
อยู่ที่อุดอนนะครับแต่ว่าคุณแอมเนี่ยมาอยู่ที่นครปฐมกาญจนบุรีแล้วก็ราบบุรีเข้าออกอยู่ประมาณแบบนี้วันเสียชีวิตนะครับคือวันเกิดของคุณแอมคุณแด้เป็นคนขอให้แอมเนี่ยนะฮะบินไปหาเขาที่อุดอนเพื่อที่จะมีการเลี้ยงกันปรากฏพอไปถึงไปกินข้าวกันก่อนนะฮะกินข้าวกันหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า

ไม่ได้มีการไปส่งศพเพื่อเอาศพกลับมาราชบุรีนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ทางแด้ตายแล้วได้มีการนำศพแด้เนี่ยนะฮะใส่รถเพื่อนำศพเนี่ยกลับมาราชบุรีแต่ทางฝั่งของแอมไม่ได้กลับมาด้วยไม่ได้นั่งรถมากับสามีถามว่าไปไหนเขาไปงานวันเกิดของ ตัวเองร่วมกับลูกน้องฮะแล้วก็กินทั้งๆที่ใส่ชุด วัน เกิด
สีเหลืองอันนั้นเลย นั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับคือ เป็นประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับหลังจากนั้นครับหนึ่งเมษายนปีหกหกนะฮะพันตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์นะครับเสียชีวิตอยู่ที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่จังหวัดนครปฐมอันนี้คือนั่งนั่งอยู่แล้วแกล้มไปเลยนะฮะ อืม
เนี่ยนะครับแล้วก็มารายล่าสุดนะฮะที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือทางคุณก้อยสิริพรขันวงนะฮะ
ไปเสียชีวิตที่ท่าน้ำบ้านโป่งฮะจังหวัดราชบุรี ล่าสุดมันมีประเด็นที่เกิดขึ้นขึ้นมานะครับเพราะว่าทางฝั่งของทนายของทางคุณแอมเองนี่มีการออกมาชี้แจงบอกว่าในมุมคุณแอมเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเท้าแชร์แต่อย่างใดล่าสุดนี่มันปรากฏออกมาแล้วนะครับว่ามี ไลน์พูดคุยกันเป็นแชทพูดคุยกันนะครับว่า
ตัวคุณแอมเองเนี่ยนะฮะนี่ฮะ เป็น เท้าแชร์นะครับ ถามว่าเท้าแชร์คืออะไรคือหนึ่งเห็นไหมฮะเท้าจ้า ต้นหนึ่งแสนส่งรายห้าวันส่งทุกวันศุกร์ส่งมือมือละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะฮะ เท้าแชร์ อืมอืม
เปียส่งดอกให้เท้าเนี่ยอั้นดอก สี่พัน แล้วหลังจากนั้นคุณลงมาดูข้างล่างฮะหนึ่งเท้าจ้าเท้าจ้าคืออะไรนี่คือแชทซึ่งหัวเนี่ยนะฮะที่ไทยรัฐตัดออกนะต้องขออภัยด้วยเพราะต้องสงวนเอาไว้แต่จริงๆแล้วคือแอม เป็นเท้าแชร์นะครับหลังจากนั้นพี่น้อยผักคุณผู้ชมเห็นไหมฮะรายชื่อที่สองน้อยผักเสียชีวิตไปแล้วคาแผงผักนะฮะ อุ้ยตาย หลังจากนั้นพี่นุ้ยต่อรอคือพี่นุ้ยตำรวจพี่นุ้ยตำรวจเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นฮะน้องแต๋วหรือน้องแต้วนะฮะคนนี้ยังรอด
ชีวิตอยู่ครูออสครูออสก็เสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วน้องมิ้งโชห่วยยังเป็นบุคคลที่ตามหาไม่เจอล่าสุดน้องแต้วติดต่อผมมาแล้ว นะครับบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้เธอไปสมุย นะฮะแล้วเธอบอกเธอโชคดีมากๆที่เธอรอดตายมาได้ นี่นะครับโดยที่ตัวเธอเองก็ยังไม่ถูกประทุษร้ายอะไรอืม โอ้ย อุ้ย นะฮะแต่น้องมิ้งโชห่วยเป็นอีกหนึ่งบุคคลครับที่ตอน
ยังตามหาตัวไม่เจอ อืม ก็คือดูสิก็คือส่วนใหญ่
นั่นก็คือที่มาที่ไปที่เรียกว่า มันเป็นประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมนะฮะแล้วหลายคนก็จับตามอง
เชื่อว่าทรายเนี่ยก็เสียชีวิตเชื่อเป็นคนแรกเลยด้วย

ทรายเนี่ยนะครับมีแม่อยู่กำแพงเพชรนะครับ
แล้วก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตหลังจากเจอแอมได้เพียงแค่วันเดียว
คาใจกับสาเหตุการตายคล้ายกับทุกเคสที่เป็นข่าว
และข้องใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับทางฝั่งลูกของเธอได้นะฮะ
คือทางคุณแม่ยังบอกด้วยบอกว่าลูกสาวเนี่ยปกติแล้วจะสนิทสนมกับทางคุณแอมมาก
แอมเนี่ยมักจะมายืมเงินเนี่ยทีละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเพื่อไปส่งแชร์
ลูกสาวนี่ก็ให้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางฝั่งของทรายนะฮะก็คือมณฑาทิพย์ชาวอิน
แสดงว่าห้าแปดโอ้โหเจ็ดปีมาแล้ว สองปีฆ่า เพราะตอนแรกเรานึกว่า นี่คือคนแรกนะครับ
แต่สองปีภายในสองปีนี้เจ็ดแปดศพนะ
ยัง ไม่ได้อยู่ ในเคสนี้เลย คือเธอเสียชีวิตอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ

ไม่มีนะฮะ อันนี้นี่คือรายใหม่ครับ เนี่ยนะฮะ ไม่มี โอ้โห อันนี้คือรายใหม่
เสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดนะฮะที่กรุงเทพมหานคร
สาเหตุการเสียชีวิตนะครับก็มีอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะฮะ
ได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็ชาปนกิจศพนะครับที่กรุงเทพ
นี่คืออีกหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับที่ทางญาติยังคงคาใจอยู่นะฮะ
เนี่ยครับทางฝั่งคุณแม่ก็เปิดเผยด้วยนะฮะบอกว่าลูกสาวตนเองเนี่ย
ไปใช้อยู่ที่กรุงเทพมีความสนิทสนมกับแอมนะครับถือเป็นเพื่อนสนิทกัน
ชอบทำบุญด้วยกันครับแอมเนี่ยก็จะไปด้วยเสมอ เนี่ยฮะ คือแอมเดือดร้อนนะครับ
ทางฝั่งลูกสาวตนเองเนี่ยก็จะยื่นมือไปช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เนี่ยฮะ
จนสุดท้ายก็เสียชีวิตในเอาเหมือนกับปุ๊บไปเหมือนกัน ลักษณะคล้าย
ลักษณะคล้ายกัน อืมล่าสุดนะครับก็ทางบิ๊กโจ๊กเอง
วันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยท่านก็บอกเลยบอกว่าเออเรื่องนี้
ดูแล้วเนี่ยความผิดเนี่ยมีพยานหลักฐานครบในมุมของก้อยนะครับ
ส่วนเรื่องของการที่จะมีการขยายคดีไปถึงเรื่องราวของบุคคลอื่นๆไหม
ถามไปท่านบอกว่าแน่นอนต้องมีการตรวจสอบนะฮะแล้วก็เอ่อ
เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลย
โอกาสมันน้อยมากที่บุคคลหนึ่งคนจะมีคนแวดล้อมอีกสิบกว่าชีวิต
แล้วเสียชีวิตในลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ สิบก็รวมเป็นเกินสิบสองแล้วสิ
ตอนนี้เชื่อว่าประมาณสิบสอง อืมแต่ยังไม่เจออีกหนึ่ง อ่ามีผู้
มีผู้รอดชีวิตมาหนึ่งคนด้วย นะฮะมีผู้รอดชีวิตมาได้หนึ่งคน
ซึ่งผู้รอดชีวิตเนี่ยบอกว่าเหมือนกับได้กินอะไรบางอย่างที่ทางคุณแอมให้กิน
แล้วก็เหมือนกับ ฟุบไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปหาคุณหมอคุณหมอเนี่ย
ตรวจแล้วก็ พบว่ามี สิ่งแปลกปลอมเป็นสารพิษ พบเหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยในเลือดของทางคุณก้อยเองเอ่อ
ศพรายล่าสุดที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยตรวจสอบแล้วพบสารพิษในเลือดของคุณก้อย
อ่าอันนี้ ก็พบไซยาไนด์แน่นอนอยู่แล้ว อืม แล้วไอ้ไอ้ไซยาไนด์หรือไม่ไซยาไนด์
เดี๋ยวรอเขาตอบให้ชัดเจนดีกว่า
แต่วันนี้เราพูดได้ว่าพบสารพิษก่อนกันแล้วกัน แอมท้องครับ เอาแล้วแอมท้องจริงไหม
แอมท้องประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วท้องกับนายแด้เนี่ยแหละฮะ ใช่ แด้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ชีวิตไปแล้ว ไม่แล้วก็แฟนที่บอกว่าเป็นแฟนตำรวจ
ก็เลิกลากันมาหลายปี แล้ว เขา ว่าอย่างนั้นแต่นามสกุลก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้ที่เป็นรองผู้ กำกับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ยังตอบอะไรไม่ได้ว่าข้อเท็จจริงมันคือยังไง
แต่ว่าก็คือคงจะต้องให้ทางฝั่งของตำรวจในนั้นออกมาชี้แจงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะถูกย้ายแล้ว นะ ทั้งหมดถ้าสมมติดูแล้วก็คือคนที่เสียชีวิตก็คือคนที่เล่นแชร์กับนาง
ส่วนใหญ่จะมีประเด็นหลักๆประมาณ สี่ห้า ประเด็น ก็คือเรื่องของ ของประสงค์ต่อทรัพย์ นะฮะ ก็คือ คือรู้จักกัน อ่า อ่า คือ
เรื่องของแชร์นะฮะเรื่องของรถที่ได้มีการนำเอาไปเอ่อขายนะฮะเรื่องของเอ่อ
การลงทุนในการที่เอาเงินให้แอมเนี่ยได้มีการไปปล่อยเงินกู้ให้แล้วก็ไม่ได้เงินกลับคืนมา
แล้วหลังจากนั้นคนเหล่านี้เสียชีวิตโดยปริศนาดูสิฮะคุณผู้ชมครับ เยอะมากนะ อืม
วันนี้เพื่อความเป็นธรรมของคุณแอมต้องบอกอย่างนี้นะฮะณวันนี้พอสารยังไม่ตัดสินเนี่ย
ก็ยังถือว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ว่าเธออาจจะเป็นผู้ต้องหา นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมก็มีหน้าที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง แต่วันนี้นางไม่ได้ประกันตัวใช่ไหม
ไม่ได้ประกันตัวล่าสุดนี่คือไม่ได้ประกันตัวนะครับเพราะว่าด้วยอัตราโทษหรือต่างนานา
แล้วก็มีสามีเนี่ยเป็นตำรวจทางฝั่งของทางตำรวจเองก็เกรงว่าจะมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
นะฮะก็เลยต้องมีการ อายัดเอาไว้คือไม่ให้มีการประกันคัดค้านการประกัน
ก็นี่แหละฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนพูดกันถึงขั้นที่ว่า
แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงล่ะ เอออันนี้คือต้องบอกกันนะเรา อืม ที่ฆ่าทุกคนเลย
ผมไม่ได้ไปโทษคุณแอมว่าไปทำความผิดจริงหรือไม่จริง

แต่ว่าแค่ตั้งข้อสังเกตหรือความเชื่อมโยง
ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือมันไม่ถูกต้อง
ทางฝั่งของทนายคุณแอมเองก็มาชี้แจงได้นะ

เราเองก็เป็นสื่อแล้วก็นำเสนอในมุมของข้อเท็จจริงที่มันกำลังเกิดขึ้น
ส่วนข้อที่ว่าจะไปตัดสินว่าเธอทำหรือไม่ทำอันนี้อยู่ที่ศาล
ถูกไหมฮะแต่ว่าในมุมที่คุณจะออกมาพูดก็ต้องออกมาพูดให้ชัด ว่ามันเป็นอย่างไร อืม
อย่างเช่นทนายความบอกว่าอ๋อทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้
มันหาไม่ได้ว่าขวดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงขวดดื่มต่าง
ที่เขาบอกเขาเจอไอ้ไซยาไนท์ในบ้านแอมแล้วจริงไหม ประเด็นคือคือจริงไม่ใช่เป็นเจอที่บ้านแอม
อย่างอย่างเช่นเป็นขวดยานะครับเป็น เอกสารการตายของคุณแด้
นะฮะหรือว่าเอ่อของบางหยงบางอย่างเนี่ย
ลุงทำแล้วก็ฝากให้กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในระแวกบ้านของนายแด้เนี่ยแหละฮะ
เพื่อเอาไป ทิ้ง ทำลาย หลักฐานอันนี้
วัยรุ่นเหล่านั้นเขาก็เห็นแล้วเขาก็แจ้งเบาะแสมาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ซึ่งมันก็ยืนยันไปแล้วว่ามันคือขวดไซยาไนท์ อืม
ส่วนว่าสายไนท์ขวดนั้นจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่
เป็นหน้าที่ของตำรวจ อืม ใช่มันก็จะเป็นแค่ความเชื่อมโยง
ความเชื่อมโยงเท่านั้นนะฮะว่าความน่าจะเป็นหรือการตั้งข้อสงสัยจากสื่อหรือสังคม
ส่วนเธอจะบริสุทธิ์จะผิดหรือไม่ผิดเป็นหน้าที่ของทางศาล
ต้องเป็นคนตัดสิน อ้าวนะครับประมาณแบบนี้
เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยแม่ ไม่ยิ่งกว่าหนังอีกเรายังไม่รู้ว่าแต่ละคนตายไง
เพราะว่าทุกคนก็คือชวนไปทำบุญล่าสุดคนดีดีอะถือถุงปลาไปปล่อยอะ
ตายคาแบบปล่อยปลาเสร็จแล้วตายอย่าง คือจริงจริงเธอไม่ได้ชวนไปทำบุญทุกคนนะ เออ อืม
องค์พระปฐมเจดีนะครับบางคนก็ตายอยู่ที่แผงผัก
บางคนก็ตายอยู่ในห้องน้ำอย่างเช่นคุณบีนะฮะ
จากไทม์ไลน์ที่ยังไม่รวมคุณทรายล่าสุดนะฮะเป็นคนที่สอง อืม

ก็คือเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็เนี่ยฮะคุณบีเนี่ยสุรัตน์เนี่ยเห็นไหม

ถามว่าคนนี้ไปเกี่ยวข้องยังไงกับทางฝั่งคุณแอม
สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน นะฮะ อืม
ออกไปกับคนคนหนึ่งซึ่งขับรถไปรับที่บ้าน

คุณบีเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วไปถ่ายท้องในนั้น
แล้วหลังจากนั้นเสียชีวิตคาคอห่าน
มีคนไปพบเข้าก็พยายามช่วยกันแต่ปรากฏว่า
เสียชีวิตลักษณะที่เสียชีวิตคือปากคล้ำเล็บคล้ำหมดแล้ว
แล้วผิวหนังก็มีรอยคล้ำทีนี้ประเด็นสำคัญ
ก็คือก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าเขาออกไปกับใคร

ทางฝั่งญาติก็เลยมาเปิดดูปรากฏว่ารูปสุดท้าย
เป็นการถ่ายภาพคู่กับคุณแอมในวันที่หก
ที่เขาออกไปวันนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นกลับเข้ามา
เขาก็เสียชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยเป็นความเชื่อมโยงของญาติ อืม
ญาติที่ตอนแรกตั้งข้อสงสัยแต่ไม่ได้ติดใจ ไม่ได้ติดใจจนกระทั่งมันมี
ประเด็นของคุณก้อยแล้วเป็นข่าวดังขึ้นมา ข่าวทั้งหมดที่ญาติได้เห็น
ก็เลยเอามาผนวกรวมกับสิ่งที่ตัวเองเคยเจอก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นไปได้ไหมว่าญาติของฉันที่เสียชีวิตแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
มีความเชื่อมโยงกับทางคุณแอมหรือมันจะเป็นแบบก้อยหรือเปล่า
อืม นี่คือที่มาที่ไปของมันทั้งหมด ซึ่งมันผ่านมาแบบหลายปีมากเนอะ
เพราะเจอแป๊บเดียวไม่ใช่ว่าสักเดือนแล้วค่อยเสียแต่มันกระทัน
วันนั้นเลยแต่ก็ยังไปว่าคุณแอมเขาทำไม่ได้หรอก
ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินของศาลหรือว่าอะไรก็ตาม
เพียงแต่ว่าชีวิตเราคนนึงเราจะไปเจอเพื่อนเรา
จำนวนกี่คนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยสาเหตุของสุขภาพ
แต่ว่าคุณแอมเนี่ยแกมีคนรอบตัวแกที่จากไปแบบนี้เยอะเขาก็เลย

ลักษณะว่าการจากไปแบบ
ปัจจุบันทันด่วนด้วยโรคสุขภาพแบบเนี้ย ผลชนสูตรออกมา

ทำไมมันลักษณะมันคล้ายกันได้ขนาดนี้อย่างนี้เนาะ

แต่หลังจากสิบสองก็ต้องดูอีกนะว่ามีอะไร

กรณีของลูกที่อยู่ในท้อง
ของทางฝั่ง คุณ แอมเนี่ย อ๋อ แอ มค่ะ

ว่าแอมเนี่ยเป็นคนไปบอกเองว่า

แล้วก็คิดว่าจะเชิญคุณแอมเนี่ยมาที่อุดร

คุณแด้เสียชีวิตนะครับ

ในตอนที่คุณแด้เนี่ยเสียชีวิต

ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ว่า
ทำไมในเมื่อเป็นผัวเมียเรารักกันขนาดนั้น
ทำไมผัวตายแล้วทำไมแอมถึงไม่มีการ
นั่งรถไปส่งศพผัวที่ราชบุรี
แต่ทำไมฉะไหนเลยถึงกลับไปเลี้ยงฉลองแล้วมีความสุขได้

ทางคุณอุ๋ยจะได้ต่อเนื่องทีเดียวอ๋อโอเค

มันมีเรื่องของของรองภูมิกับ
คือเราหลายคนยังติดตามสำหรับข่าวของแอมเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าว

เขารายงานว่าช่วงดึกวันที่ยี่สิบห้าเมษายน

เขาก็เชิญอดีตสามี

เมืองต้นทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยจดทะเบียนหย่าไปแล้วคุณหนุ่ม
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันบ้างเพราะว่ามีบุตรร่วมกัน
อืมก็คือมีลูกด้วยกันเนี่ยแหละเขาก็เลยสอบสวน
เขาทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยนางสารารัฐเนี่ย
ไม่ได้ทำอาชีพหรือไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งมีเงินใช้มีเงินใช้มาตลอดเลย
อืมมีเงินใช้ตลอดเลยโดยที่อดีตสามีเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปเอาเงินมาจากที่ไหนแต่ก่อนหน้าที่จะแยกทางกันเนี่ย
ผู้ต้องหาเนี่ยยังขอให้อดีตสามีเนี่ย
เฮ้ยไปกู้เงินสวัสดิการมาให้หน่อยสิไปกู้มาสองครั้งนะ
เงินที่กู้เนี่ยรวมกว่าสองล้านบาทนะครับ
โดยปล่อยให้เป็นภาระของอดีตสามีคนเดียวเลยในการชดใช้
นอกจากเนี้ยเขาก็สืบสวนไปอีกการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยยัง
พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมักอาศัยความเป็นภรรยาของตำรวจ
ก็คือไปแอบอ้างว่าตัวเองจะเป็นเมียตำรวจนะ
เป็นเมียรองผู้กำกับนะนะแฝงตัวเข้าไปอยู่ในวงการต่าง
แล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้จะทำคือชักชวนผู้อื่นเนี่ย
ร่วมทำบุญ คือเอาบุญเนี่ยมาบังหน้านะฮะ อ่า
หรือร่วมเล่นแชร์อันนี้เราก็จะเห็นว่าที่มีข่าวนำเสนอกันเนี่ย
จึงทำให้รู้ว่าสถานภาพการเงินของเหยื่อเนี่ย
ก่อนจะวางแผนหลอกล่อตัวไปก่อเหตุเนี่ย ซึ่งในทุกคดี
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายทุกคนนะ จะหายไป
เออก็ทีนี้มันก็จะไม่มี มือถือจะหายไปเพราะมันจะไม่มีหลักฐานไง
อืมนะฮะทำให้ไม่มีหลักฐานในการติดต่อระหว่างพูดคุยระหว่างคนสองฝ่าย
ก็ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็เข้ามาตรวจเก็บหลักฐานภายในรถนะฮะ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว สีขาวเนี่ย
ซึ่งเป็นรถของผู้ต้องหา แล้วก็ถูกจับตัวไป
คือเป็นรถก่อนที่แบบว่าเขาจะถูกจับตัวคือเขาใช้รถคันนี้
ก็เลยมีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่างภายในรถด้วยวันนี้
นะฮะก็ว่ากันไปอันนี้คือล่าสุดเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ออกฤทธิ์ยับยั้งเอ็นไซด์ก็จะส่งผลให้เซลล์เสมือนขาดออกซิเจนรุนแรงในระดับเซลล์
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งส่วนในล้านส่วนเนี่ยจบเหเลยค่ะ
เพราะว่าอวัยวะทั่วร่างกายเนี่ยมันขาดออกซิเจนเลือดก็เป็นกรดรุนแรงยาต้านพิษ
ถ้าทราบเร็วหรือมีข้อสงสัยว่าถูกพิษเนี่ยคุณใช้อันนี้ปุ๊บมันจะได้ผลดี
ซึ่งพอมันหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยสามารถขับออกทางไตได้เนื่องจากว่ายามีผลข้างเคียงน้อย
แต่ในหลายกรณีที่มันเกิดเหตุกันมาเนี่ย เขาไม่รู้ไงว่ามันมีสารตัวนี้แล้วมีการรับประทานกันเข้าไปอย่างเงี้ย ข่าวใส่ไข่ นะครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา